คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ครับโอ้โหเห็นสภาพของสุนัขแล้วนะฮะ
คนที่เห็นบอกโอ้โหมันน่าจะบาดเจ็บหนักเลย
แล้วก็น่าจะโดนแร่เนื้อทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่
เพื่อเอาไปกินคุณดูสิ นี่นะฮะ ขออภัยคุณผู้ชมที่รักสุนัขด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพจากเฟซบุ๊กหญิงสาวที่โพสต์โดยระบุข้อความว่า
น้องโดนแร่เนื้อมีแผลที่หลังนะฮะวิ่งมาให้ที่บ้านช่วย
วันนี้วันดีก็เลยได้ช่วยน้องอนุโมทนาบุญสาธุร่วมกันนะคะ

จัดการค่ารักษาให้เรียบร้อยวิ่งมาหาถูกคนซะด้วย
และภาพที่เห็นน้องคงเจ็บปวดทรมานที่สุดเป็นที่เวทนายิ่งนัก
ก็ยังโชคดีที่มาเจอกับคนใจบุญในการช่วยเหลือชีวิตน้องหมาไว้ทันนะฮะ

คนที่เข้ามาแสงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหสงสารน้องหมามาก
เห็นแล้วแบบหดหู่จริงนะครับ
ผู้โพสต์เข้าไปตอบคนที่แสดงความคิดเห็นบอกว่าน้องปลอดภัยแล้วค่ะตอนนี้
แต่ต้องใช้เวลารักษาอีกนานที่น่าสะเทือนใจไปอีกก็คือเนี่ย
คอมเมนต์บอกว่าน้องน่าจะถูกทุบหัว
แล้ว คนที่ทุบเนี่ยคิดว่ามันตายแล้วคิดว่าน้องตายแล้ว
แล้วก็แร่เนื้อที่หลังไปกิน
แต่น้องแค่สลบและน้องก็ฟื้นขึ้นมาก็เลยเดินมาหาให้คนช่วยนะฮะ
โอ้น่าสงสารจริงนะครับ